ตัวใหญ่มากนะลอยอยู่ใต้ถุนบ้านชาวบ้าน
โอ้โหตกใจกันยกตำบลเลยค่ะ
สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย

มาใต้ถุนมันจะใหญ่สักเท่าไรปุ้ย
ลองดูไหมล่ะเดี๋ยวตอนนี้ยังหาก่อนหาก่อน
นี่แหละนี่เห็นไหม
ที่ชุมชนซอยนกแก้วสองหรือว่าซอยเทศบาลบางปูสิบสองตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ชุมชนตรงนี้เห็นไหมคะลักษณะกายภาพเนี่ยคือบ้านเขาปลูกติดติดกัน
ใต้ถุนบ้านเนี่ยมีแอ่งน้ำขังแบบนี้ค่ะล้อมรอบนะคะ
น้ำลึกสักประมาณเอวนะคะแล้วก็มีป่ารกทึบ
เป็นชุมชนที่อยู่ติดกับกำแพงรั้วของฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์

นะคะชาวบ้านเนี่ยก็เลยแจ้งกู้ภัย
แล้วก็ตำรวจโรงพักเมืองสมุทรประการแล้วก็เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดสมุทรประการ
ให้มาตรวจสอบแต่พอมาถึงตอนแรกนะ
ก็พบว่าจราเข้มันมุดน้ำหนีไปแล้ว

ต่อมาคุณสมภพราศดรผู้เชี่ยวชาญด้านจราเข้
จากฟาร์มจราเข้แล้วก็สวนสัตว์สมุทรปราการ
นำทีมเรือท้องแบนออกมา
พร้อมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเหลือ
ค้นหาใช้ไฟฟ้าช็อตน้ำค่ะ
ค้นหาจราเข้อยู่นานสองนาน
จนกระทั่งมาช็อตนี่นี่เห็นไหม
แถวใต้ถุนบ้านตอนแรกเห็นมันเป็นคลื่นนี่ไงเห็นไหม
เห็นไหมก็พบว่าเป็นคลื่นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมขนาดใหญ่
แล้วก็เห็นหางจราเข้โผล่ขึ้นมา
แต่ตอนนั้นยังไม่สามารถจับจราเข้ได้นะ
มันมุดหนีไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
จนกระทั่งเวลาบ่ายสามโมงเย็น
จราเข้โผล่มาอีกรอบอยู่ใต้ถุนบ้าน
ไม่ห่างจากจุดเดิมมากนักนะคะ
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมดูนะนี่จับได้แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้ไฟฟ้าที่ช็อตตัวจราเข้
ช็อตจนกระทั่งมันหมดสติแบบนี้

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ลงไปลากตัวมา
เห็นไหมมัดกับเชือกดึงมันขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็นำใส่เรือท้องแบนตัวใหญ่ไหมล่ะพี่เบิร์ต
พี่ขอโทษและขอถอนคำพูดที่ปรามาส

ตัวใหญ่นะ โอ้โหดูพี่เขาขี่ดิ
ตัวเท่าคนนะคะสุดท้ายก็นำมันออกมาได้นะคะ
ชาวบ้านก็โอ๊ยถอนหายใจ
โล่งอกโล่งใจไปตามกันนะคะเบื้องต้น
จากรูปภัณฑ์สันธารจราเข้ตัวนี้
เป็นจราเข้ตัวเมียอายุไม่ต่ำกว่าสิบปียาวสองเมตรครึ่ง
น้ำหนักมากกว่าสองร้อยกิโลกรัม
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวมันไปพักฟื้นที่สำนักงานประมงจังหวัด
ก่อนที่จะตรวจสอบว่ามันมาจากจุดไหน
หลุดมาจากฟาร์มหรือไม่หรืออย่างไรนะคะ
คือต้องรู้ที่มาแหละก็จะได้ไปจัดการได้ถูกต้อง
จะอยู่ติดกับกำแพงของฟาร์มก็ไม่น่าจะ ไปจากไหนนะฮะ

ดูน้อนนะน้อนโอ้ยตายแล้ว

ใช่นั้นยังสลบอยู่นะคะ